แต่ผมไปสังเกตการณ์ในการชุมนุมสามวันครับท่านประธานครับ
มีไผ่ดาวดิน มีชินวัฒน์จันกระจ่างอะไรเนี่ย

พอเริ่มมีความรุนแรงหรือการที่เจ้าหน้าที่มาขอเปิด
ชายพยายามหลีกเลี่ยงเอ่ยชื่อบุคคลภายนอกนะครับ
ก็ ต้องต้องเล่าเหตุการณ์ครับ
ก็พอเจ้าหน้าที่ผู้อำนวยการเขตพระนครมาขอเปิดพื้นที่

ในวันที่สิบสองตุลาเนี่ย
ก็มีความรุนแรงเกิดขึ้นนะครับ

มีการเอาสีนะครับกระป๋องแกลลอนเนี่ยนะครับโยนออกมาก็โดนเจ้าหน้าที่

แต่ในที่สุดเราก็ไม่เห็นไม่เห็นไม่อยากจะเห็นภาพ
คือการถ่ายรูปขบวนเสด็จ

ก็ถูกทำทางโซเชียลด้วยการถ่ายรูปสามนิ้ว

ผมก็ไปตั้งแต่แปดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณถึงสิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณ
ก็อยู่ในผู้ชุมนุมล่ะครับแล้วก็อยู่ในฝั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ดูครับว่าการชุมนุมนั้นก็ไม่ได้มีแต่นักเรียนนิสิตนักศึกษา
ก็มีมวลชนที่มาจากส่วนหนึ่งที่ต้องเรียนตรงว่าการจะลดกระแสลงได้เนี่ย
ผมตรวจดูแล้วเป็นมวลชนพักการเมืองไปร่วมพอสมควรแล้วครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพูดในข้อเสนอทางออกซึ่งผมได้เตรียมไว้ว่า
มันต้องมีทางออกร่วมกันในเก้าข้ออย่างไรนะครับ
เพราะฉะนั้นอย่าลืมว่าสาเหตุแห่งปัญหา ไม่ใช่ตัวรัฐธรรมนูญ ไม่ใช่ตัวนายกรัฐมนตรี
ไม่ใช่สถาบันพระมหากษัตริย์ตามที่กล่าวอ้างกันในสามข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุม
ปัญหาส่วนหนึ่งมาจากพวกเราในสภาครับ
หลายคนเคยร่วมการชุมนุมไม่ว่าจะเป็นผู้ปราศัย
เป็นท่อน้ำเลี้ยงเป็นแกนนำ เสียเอง
เพราะฉะนั้นวันนี้ ต้องอย่านำความขัดแย้งแบบนั้นไปสู่ เด็กๆลูกหลานหรือส่งต่อ
เราต้องเอาปัญหาเหล่านั้นกลับมาแก้ในสภาครับ
เมื่อมีสภาแล้วท่านเข้าสู่สภาแล้ว มาช่วยกันสิครับ
ผมยังพบเห็นว่ามีการไปร่วมสนับสนุน
ซึ่งขออนุญาตไม่เอ่ยนะครับเพราะไม่สามารถอภิปราย
ฝ่ายอภิปรายไม่วางใจพรรคการเมืองบางพรรคได้
แต่ผมเรียนว่าเป็นข้อที่จริงที่ผมไปเห็นในเหตุการณ์